วันนี้ทางผู้บริหารไทยรัฐรวมถึงตัวแทนผู้ประกาศ
แล้วก็พนักงานในเครือไทยรัฐกรุ๊ปก็ได้ลงพื้นที่
ไปที่อยุธยาดอมดอมเป็นตัวแทนผู้ประกาศ
ได้ลงพื้นที่ไปเมื่อวานนี้ด้วยบรรยากาศเป็นยังไงเล่า ดอมเล่าหน่อย
อันนี้จากที่หน้าไทยรัฐนะมาจนบ้านกลุ่ม
กลุ่มที่บางบานอายุทยาก็ไปเปิดท้ายขนถุงยางชีพ
แล้วก็ให้ชาวบ้านเนี่ยมาต่อคิวคือต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายเลยนะ
ทั้งท่านกำนันทั้งผู้ใหญ่บ้านทั้งรองผู้ว่า
ทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรมาช่วยกันประสาน
เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยคุณผู้ชมฮะไอ้ตอนจะไปมอบของยางชีพเนี่ย
บางทีเราไม่ใช่คนในพื้นที่เราไม่รู้ว่าหมู่บ้านไหนบ้านหลังไหน
เขาประสบเหตุกันบ้างบ้านหลังไหนเขาออกจากบ้านไม่ได้
แล้วพอเจ้าหน้าที่ช่วยชี้เป้าให้โอเคเราก็ล่องเรือไปนี่ฮะ
ล่องเรือไปตามทางแล้วไม่ใช่ว่ามันจะล่องไปได้ทุกคุ้งน้ำนะคุณผู้ชม
บางจุดเนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ยมันเคยเป็นบ้านมาก่อนเป็นสวนชาวบ้านมาก่อน
มีต้นไม้มาก่อนอะไรแบบนี้ อันนี้เดิมนี่ใช่ไหม
คุณดอมอยู่หัวเรือเนี่ย น้ำมีพี่เบิร์ตด้วยนะ
น้ำลึกน้ำแรงไหมคุณ ก็ยังพอไหลไปได้ฮะมันล่องไปได้มันไม่แรงมาก
ครับปัญหาคือไอ้จังหวะที่จะเอาเรือไปเทียบกับบ้านของเขาอะ
เพราะว่าเขาไม่ได้ก่อสร้างบ้านมาเพื่อให้เรือมาเทียบไง
คือไม่ได้เป็นท่าเรือเอา เออมันไม่ได้เป็นท่าเรือมาก่อนนะคุณผู้ชมฮะ
ไม่ใช่บ้านริมน้ำนะอันนี้คือบ้านไปหลังแล้วเนี่ย
แล้วคุณนิกจิตสุภาก็เอาถุงยางชีพไปมอบให้กับคุณยายเลย

คุณยายก็ขยับไปไหนไม่ได้
โอ้โหเดือดร้อนหนักจริงคือ
บ้านนอกจากมีเด็กมีผู้สูงอายุมีผู้ป่วยติดเตียง
หลังก็มีหมามีแมวด้วย
คือเขาไม่ได้ห่วงแค่ตนเองแล้วไม่ได้ห่วงแค่บ้านแล้ว
ห่วงคนในบ้านด้วยครับคุณผู้ชมฮะ
แต่ก็เมื่อวานเราก็ทำเท่าที่ทำได้จริง
คือบ้านหลายหลังก็ไม่มีคนอยู่แล้วนะ
เพราะว่ามันมิดหลังคาเลย
นี่คุณเบิร์ตนะคุณเบิร์ตนัทพงศ์ของเรานะ

ก็ทานใจไทยรัฐเป็นโครงการที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะ
อยากจะพูดอีกอย่างหนึ่งคือตอนลงพื้นที่ไปคุณผู้ชม

แล้วก็ขอบคุณไทยรัฐทีวีเขาบอกว่าเขาเป็นแฟนคลับไทยรัฐทีวี
ผมอยากจะบอกว่า ผู้ประกาศข่าวทุกคนพนักงานทุกคน
แล้วก็ผู้บริหารพวกเราก็เป็นแฟนคลับชาวบ้านทุกคนเหมือนกัน
เราต้องนำเสนอข่าวทุกวันทุกวันจนกระทั่งไปพบด้วยตาตนเอง

ใช่ฮะเป็นกำลังใจให้แล้วเราในฐานะสื่อก็พร้อมเป็นกระบอกเสียง
ใครที่ยังคงมีความเดือดร้อนพื้นที่ไหนน้ำท่วมขังอยู่